เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปผ่าคดีปิตุฆาตลูกคลั่งยาฆ่าพ่อ
ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีค่ะเมื่อลูกชายคนนี้เป็นธาตุยานะคะ
แล้ววันเกิดเหตุเขาก็มีการเสพยาบ้าเข้าไปสองเม็ด
กงเหล้าขาวอีกสามกั๊กจากนั้นก็ไปนั่งกินข้าวบนเถียงนา
จนเกิดการถกเถียงกับคุณพ่อตัวเองนะคะก่อนที่จะมีการลงไม้ลงมือ
ทำร้ายคุณพ่อจนตายคาที่ปมหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้น
ไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
ค่ำวันที่หนึ่งสิงหาคมตำรวจสภ.โนนสูงจังหวัดอุดรธานี
รุดไปตรวจสอบเหตุฆ่ากันบริเวณเถียงนานในตำบลบ้านตาด

พบร่างนายอุบลนริศวัยห้าสิบเจ็ดปีนอนตายจมกองเลือด
มีแผลถูกฟันถูกตีหัวเวอะหวะ
ใกล้กันพบมีดพระมรณะวางอยู่
คนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนคืออุ้มบุญโนฤทธิ์วัยสามสิบสองปี
ลูกชายแท้ของผู้ตาย
หลังก่อเหตุหมอนี่อาบน้ำปะแป้ง
นั่งรอมอบตัวไม่หนีไปไหน
อุ้มบุญให้การแบบคนเพอร์เจอร์
บอกก่อนเกิดเหตุเดินไปเอาข้าวมานั่งกินบนเถียงนา
แต่ถูกพ่อดุด่าไม่ให้เอามากิน
จึงโมโหคว้าไม้และมีดตีฟันพ่อแบบไม่ยั้ง
ยอมรับทำไปเพราะเสพยาบ้าสองเม็ดกับเหล้าขาวสามกัก
ตำรวจคุมตัวลูกทรพีมาทำแผนท่ามกลางสายตาญาติและชาวบ้านที่มามุงดู
บางคนถึงกับร่ำให้สะเทือนใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

พร้อมพูดสั้นๆด้วยคำว่าขอโทษ ตีไปจักเทื่อสามเทื่อ

เพราะก่อนหน้านี้ผู้ตายเคยเอาจอบไปฟาดน้องชายแท้

ตัวเองต้องมาโดนลูกชายฆ่าตายรับผลกรรม

ก็เคยทำแบบนี้กับพ่อผมนะครับ

จอบฟาดที่หัวเลยครับ

แท้ครับ เราคิดว่ายังไงมันเป็นเรื่องของเวรของกรรม
ใช่ครับผมก็คิดว่างั้นนะครับ

ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าบุพการี

มีประวัติเสพยาทั้งคู่
ญาตินำศพมาตั้งชาพนักกิจเคาะลง

ติดฆ่าได้แม้สายสัมพันธ์ของพ่อลูก
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน